คุณผู้ชมครับช่วงแรกไปเริ่มกันที่บรรยากาศที่ท้องสนามหลวงนะครับ
วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ครับทำให้มีประสบกรณิกรจำนวนมากครับ
ตั้งใจเดินทางเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมในศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า กันจำนวนมากครับ
มาจากต่างจังหวัดแล้วก็เดินทางมาจากต่างประเทศด้วยครับ
ติดตามพร้อมกันจากคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจรายงานมาจากท้องสนามหลวงครับ
วันนี้เป็นวันที่มีประชาชนเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า กันเป็นจำนวนมากนะคะ
แต่คนต่างจังหวัดรวมถึงคนไทยในต่างแดนเองก็มุ่งมั่นที่จะเดินทางมาค่ะ
แม้ว่าจะต้องใช้เวลาในการรอแถวนานนะคะ ซึ่งการจัดคิวก็เป็นไปตามปกติค่ะ
ครอบครัวเทพช่วยเดินทางมาถึงท้องสนามหลวงพร้อมกับกระเป๋าสัมภาระ
โดยรถไฟฟรีเที่ยวสองทุ่มของเมื่อวานนี้
โดยยืนยันว่าเดินทางมาด้วยใจตั้งมั่นค่ะ
และทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้
แม้จะยังไม่รู้ว่าจะได้เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพเวลาใดก็ตาม

ก็เตรียมมาก็วันนี้ไม่ได้เข้าก็พรุ่งนี้วันจันทร์
แล้วก็เดินทางกลับวันจันทร์ถึงก็วันอังคาร
คือไม่แน่ใจว่าได้เข้าวันไหนค่ะ
คือเข้าวันไหนก็คือมาแล้วยังไงก็ต้องเข้าให้ได้เข้าแล้วก็กลับค่ะ
ด้านวิชยาเทรายามาคนไทยที่อาศัยในญี่ปุ่นนะคะ

หลังทราบข่าวการเสด็จสวรรคต
และขอเป็นตัวแทนของคนไทยในญี่ปุ่นที่ไม่สามารถเดินทางมาได้
กราบถวายบังคมพระบรมศพ
ยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
จังหวะ ซึ่งหลายๆอย่างอำนวยให้ได้มาประเทศไทยได้นะคะ
ถือว่าก็เป็นเป็นโอกาสอันดีที่ ได้มาวันนี้นะคะ
เพราะว่าเป็นเหมือนหลายคนที่อยากจะมา
แล้วก็ยังไม่ได้มาคนที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะ
ในเมื่อเรามีโอกาสมาเนี่ยก็ถือว่า
ได้เป็นตัวแทนของเพื่อนคนไทยในญี่ปุ่น
อีกหลายๆคนที่ไม่ได้มีโอกาสมานะคะ
สำหรับบรรยากาศที่ท้องสนามหลวงวันนี้นะคะ
ยังคงมีประชาชนเดินทางมาต่อแถว
ขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพอย่างเป็นระเบียบ
โดยมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและจิตอาสา

ส่วนกลุ่มประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
ซึ่งได้ลงชื่อไว้กับกรมการปกครองกระทรวงมหาทัย
ที่เป็นอีกกระแสดราม่าทางโซเชียลว่า
มีการลัดคิวประชาชนที่มาต่อแถวปกติ
ไทยรัฐทีวีก็ได้ตรวจสอบและพบว่า
ประชาชนกลุ่มนี้เมื่อมาถึงก็ต้องต่อแถว

ที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพค่ะ
ส่วนการจัดการจราจรพื้นที่รอบสนามหลวง
ทั้งในวันนี้และในวันพรุ่งนี้นะคะ
จะปิดการจราจรเพียงแค่แปดเส้นทางเหมือนวันปกติ
แม้ช่วงวันหยุดจะเป็นวันที่ประชาชนเดินทางมา
กราบถวายบังคมพระบรมศพมากที่สุด
โดยมีประชาชนเดินทางมารอคอยกันตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของเมื่อวานนี้ค่ะ
ซึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลยังมั่นใจว่าสามารถรองรับได้
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางมา
ถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ทางคสชก็เตรียมที่จะเปิดระบบจองออนไลน์นะคะ
ในช่วงเดือนธันวาคมนี้โดยคาดว่าจะสามารถจองคิวได้ราว เจ็ดพันห้าร้อย คนต่อวันค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ